ให้ล้านยิ้มเถิดคนดี
วันนี้เริ่มมองเห็นทาง
จับมือลุกเดินเคียงข้าง
เราจะสร้างพรุ่งนี้ด้วยกัน
จากจะเป็นผู้ชายในฝันแล้วนะ
ยังเสียงดีซะด้วยนะครับคุณรำพันธ์นี่เสียงดีเลย
ลีลานี่สุดยอด มากเลยนะฮะร้องจากใจจริงเพลงนี้
ตอนทำงานมีฮำไหมบ้างไหมครับ

เป็นเพลงที่ตรง และเข้ากับชีวิตมากเลยทีเดียว ตรง
หวังว่าเนื้อที่ร้องจะตรงทุกคำถูกทุกคำ

สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณรำพันธ์นะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้โทษให้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณรำพันธ์ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้ค่ะได้แน่นอนตอนนี้
เหนื่อยไหมคนดีจากคุณไม้พิรมพรนะครับ
พี่ทำงานได้รายได้ยังไงคะพี่
เดือนถ้าถั่วเฉลี่ยแล้วก็เป็นวันก็มาสามร้อย สามร้อยห้าสิบบ้างครับแล้วแต่ เป็นบาง ครับ

สมมุติเราสร้างตึกเนี่ยแล้วมันเกิดเสร็จแล้วอะ
แล้วเราจะมีงานต่อไป

ก็คือหมายว่าถ้าเสร็จจากตรงนี้เขาก็จะถามมาลูกพี่ครับ
เสร็จจากนี้แล้วลูกพี่มีงานต่อไหม
ก็คือถ้าไม่มีถ้าเกิดเขาบอกไม่มีงานต่อ
นั่นก็จะเป็นหนึ่งโอกาสที่ผมจะได้กลับบ้าน
แต่ถ้าเขามีงานต่อคือผมก็ต้องทำงานต่อ

แต่ถ้ามันไม่มีเคยเว้นระยะนานที่สุดเท่าไหร่
ก็เคยประมาณเกือบเกือบสิบวันนะครับ
ก็คือไม่มีรายได้อะไรเลยสิบวัน
ก็คือรายได้ที่ผมได้มาเนี่ยผมก็จะแบ่งแบ่งคือสมมุติสามร้อยใช่ไหมถ้าผมอยู่เนี่ยค่ากินเอง
ก็ร้อยร้อยหนึ่ง ร้อยกว่ามาเป็นบางวันนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะพยายามเก็บให้แฟน แล้วก็ถ้าเกิดมันมันที่ผมอยู่เนี่ยผมที่อยู่แคมป์เนี่ย ผมก็จะต้องช่วยเสียค่าเสียค่าน้ำค่าไฟเขาอีกต่างหาก ต่อวัน

เดือนหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยครับ ทั้งน้ำทั้งไฟเจ็ดร้อยครับ
สมมุติ๓๐วันใช้ร้อยหนึ่งเก็บสองร้อยได้สักห้าพัน
ช่วยค่าไฟเขาอะไรต่างพันหนึ่ง
อาจจะเหลือสัก สามสี่พัน ส่งมาให้เมีย
แล้วก็ทางบ้านก็ต้องจ่าย ค่าน้ำค่าไฟอีกเหมือนกัน
แล้วลูกไปโรงเรียนก็อีกเดือนละหกร้อย
ค่ารถ ครับ ค่ากิน แต่ถ้าเดือนไหนไม่พอจริงหรือว่าหยุดหยุดงานเกือบสิบวันอย่างเงี้ย
ก็จะขอเท่าแก่เบิกล่วงหน้าสักห้าร้อยหรือพันหนึ่งส่งไปให้ภรรยาก่อน
ตัวเองก็คือเขาไม่รู้แล้วเวลาผมอดเขาไม่รู้
เพราะผมไม่เคยบอกเขาเองไม่เคยบอกเขาเลย
แล้วเวลาคิดถึงกันทำยังไงคะพี่?
ก็โทรอะครับ แต่โทรบางครั้งเขาก็สัญญาณไม่ค่อยมี
ถ้าวันไหนมีเน็ตจะได้โทรไลน์ก็ยังได้เห็นหน้า

แต่ว่าวันไหนไม่มีเติมเงินเลยก็ไม่เห็น
ได้ยินแต่เสียงมันก็ไม่หายคิดถึง
เพื่อให้ลูกมีตังค์ไปโรงเรียนเพื่อให้เมียมีเงินจ่ายค่า
น้ำค่าไฟค่ากินตัวพี่นี่เคยอดข้าวบ่อยขนาดไหน
หลังนี่จะอดเพิ่งจะมาเริ่มอดอยู่ประมาณปีนี้

คือผมจะใช้เป็นแบบว่าซื้อกับข้าวมาไว้แล้วก็มาทำกินเอง
อร่อยไม่อร่อยหรือไม่อร่อยก็ไม่รู้ก็กินไป
แต่ถ้าแฟนอยู่ผมจะได้กินกับข้าวที่อร่อยที่สุดเลยครับ

ก็คืออยากจะให้กลับมาอยู่คลองสี่ด้วยกัน

และคนเดียวที่พี่สร้างเนี่ย

เดี๋ยวยังไงสักวันเราก็ต้องไปอยู่ด้วยกัน
บ้านที่ไม่มีพี่นี่ก็อยากอยู่ไหมล่ะ
มาอยู่ที่แคมป์สังกษีร้อนดีกว่านะ
แต่ก็มีความสุขถ้าได้อยู่ด้วยกัน

ต้องหายนะกำลังใจของพี่

ฮึบฮึบนะพี่
เหมือนที่คุณลำพันธ์กำลังจะฮึบอยู่ตอนนี้

เหมือนหลายครอบครัวที่เราเคยช่วยไปแล้ว

เพลงที่สองนี้มูลค่าสองหมื่นบาท

แสดงว่ารู้จักและร้องได้

เพื่อใคร เพื่อ ครอบครัวของผมครับ คุณรำพันธ์นะครับตอน
ถึงเพลงที่สองฟังอินโทรไปแล้วนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่น คุณลำพันธ์สามารถที่จะหยุดได
บอกผมว่าหยุดก็ได้แล้วก็รับหนึ่งหมื่นบาทนะครับกลับได้
จะให้ได้หกหมื่นก็สู้ต่อ แต่ถ้าเกิดร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่จะถูกหักครึ่งหนึ่งเหลือ ห้าพัน บาท และยุติการแข่งขันนะครับ ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลง
สองมูลค่าสองหมื่นบาทคุณรำพันธ์ครับ
สู้หรือจะหยุดครับ

ยังไม่ได้ใช้เลยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ค่ะ

ก็ต้องร้องให้ถูกหมดทุกคำ
ครับด้วยตัวเองครับขอให้พี่โชคดี
ขอให้พลังแห่งความรักที่บริสุทธิ์และสะอาดในจิตใจพี่
ขับเคลื่อนและผลักดันให้พี่เปล่งเสียงออกมาครบทุกคำ

เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมาครับ

สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบา
ของประหารองค์อีกก็พูดสิกูมีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแววดังมีมนตรา
ขอให้เมตตา มหา นิยม
กราบหลวงพ่อเงิน
แห่งวัดบังคลานแขวงเมืองพิจิตร
ใครเห็นสักนิด หาย ลุ่มหลง
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก
ใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคงลงนั่งจังงัง
เสรี ไม่หล่อขอพรต่อหลวงปู่สุข
ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบ
แทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้
ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร เสรี ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต